มาวินเนธเดชาอายุ สิบแปด ปีนะครับที่ตกเจ็ตสกีจมน้ำ
หายไปในเขื่อนศรีนครินตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม
และท้ายที่สุดแล้วปฏิบัติการกันมา ยี่สิบเจ็ด วัน
ในการนำร่างของน้องขึ้นมา
เมื่อคืนสามารถนำร่างของน้องขึ้นมาได้แล้ว
เช้านี้นะฮะทางแม่ได้มารับศพของน้องมาวิน
ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะครับ

แต่ก็ดีใจที่สามารถหาร่างของลูกจนเจอนะครับ
อยากบอกวิญญาณของมาวินลูกชายบอกว่า
ลูกของแม่เป็นคนอดทนเสมอ

ทนจนเจ้าหน้าที่เจอร่างของลูกได้คุณ
เป็นภารกิจที่แทบไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะ
ปฏิหารในการค้นหาร่างของน้องมาวินจนเจอนะครับ
แล้วก็ผู้แม่ยังบอกว่าขอบคุณที่เกิดมาเป็นลูกของแม่
ขอบคุณที่ทำให้แม่ได้เห็นหน้า
และเห็นหน้าเป็นวันสุดท้าย
ก็คือวันที่สามารถนำศพขึ้นมาได้นะครับ

ก็คือจมน้ำแล้วก็ขาดอากาศหายใจนะครับ
หลังจากนี้ครอบครัวจะนำร่างของน้องมาวิน
ไปที่วัดสาลาแดงเขตบังแครกรุงเทพนคร
เพื่อประกอบพิธีทางศาสนานะครับ

สามารถนำร่างออกมาจากใต้น้ำ

แล้วก็นี่เป็นภาพบรรยากาศเมื่อช่วงสายที่ผ่านมา

ประกอบพิธีทางศาสนานะครับ